เริ่มต้นด้วยการไปคลี่คลายคดีนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตำรวจไปเจอศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ ลักษณะถูกฆ่าอำพรางแล้วเอามาทิ้งสระน้ำที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
คือศพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้า แล้วก็มีสายรัดโยงกับเครื่องสูบน้ำที่ถ่วงศพเอาไว้อีก
แต่นี่ขึ้นอืดแล้วก็ลอยขึ้นมานะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยหลายวันแน่
เพราะว่าขึ้นอืดแล้วแน่นอนว่าก็ต้องตรวจสอบว่าเธอคือใคร
เพราะว่าศพนี่เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วใครที่ก่อเหตุฆ่าทำร้าย
แล้วเอาศพมาถ่วงมาทิ้งอำพรางแบบนี้นี่เป็นสระน้ำนะครับ
ในพื้นที่บ้านวังยางตะบนอ่างทองอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขัน
เมื่อวานนี้มีผู้ไปพบศพนะฮะศพมีผ้าห่อเอาไว้ด้วยนะครับ
ลักษณะห่อห่อพันพันเอาไว้ ศีรษะที่ โผล่ออกมาพ้นผ้าเนี่ย
ไม่มีเส้นผมนะฮะศีรษะนี่โผล่ออกมาแล้วนะครับ
เจอศพเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ พอนำศพขึ้นมาตรวจสอบนะครับ
พบว่าสภาพขึ้นอืดศีรษะ ไม่มีเส้นผม แล้วผ้าที่ห่อไว้ลักษณะเหมือนกับผ้านวม
สีครีมลายการ์ตูนมัดด้วยสายสเตย์สองเส้น
เป็นสายที่ใช้รัดของท้ายรถบรรทุกนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีเชือกเนี่ยมัดผูกโยงไว้กับเครื่องสูบน้ำอีก แล้วที่เครื่องสูบน้ำ
ยังมีก้อนปูนคอนกรีตหนักประมาณสิบกิโลกรัม ที่มัดโยงไปอีกนะฮะ
ลักษณะเป็นการถ่วงน้ำเพื่อจะอำพลางศพเลยล่ะ ค่ะ
ชาวบ้านที่มาเจอศพคนแรกนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้
เดินมาที่สระน้ำ มาดูเครื่องสูบน้ำ นี่ฮะตรงนี้นะฮะ
กลางวันจะสภาพเป็นแบบนี้ แต่พอมาถึงสระน้ำที่เจอศพเนี่ย
พบว่าเครื่องสูบน้ำของเขาหายไปเขาก็เดินหารอบสระ
มาถึงโคนต้นข่อยที่อยู่ริมตลิ่ง พอมองมองไปเนี่ย
เหลือไปเห็นผ้านวมแบบม้วนอยู่ลอยห่างจากชายตลิ่งสักสี่ห้าเมตร
แต่ที่ปลายห่อผ้าเนี่ยมีศีรษะมนุษย์มันโผล่พ้นออกมาจากผ้า
แล้วห่อผ้านวมก็ถูกรัดด้วยสายที่ใช้สำหรับรัดของท้ายรถบรรทุกนะครับ
สายสเตย์แล้วมีเชือกมัดโยงผูกไว้กับเครื่องสูบน้ำอีก
นี่ฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยที่รีบโทรไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ เนี่ยค่ะ
นี่ฮะผู้ใหญ่ก็แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจเขาก็มาตรวจสอบกันเอาศพขึ้นมา
จากการชนะสูตรในเบื้องต้นพบว่าเป็นผู้หญิงนะครับอายุประมาณสามสิบปี
รูปภัณฑ์สันธารใกล้เคียงกับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางสะพาน
ที่เขาไปแจ้งความคนหายเอาไว้
หลังจากนั้นนะครับก็มีญาติมาติดต่อขอดูศพ
นี่ฮะคนที่มาขอดูศพชื่อนายจรรย์หมื่นนินนะครับ
พอมาเห็นศพบอกโอ้โหนี่คือหลานสาวผมเอง
ศพที่เจอนี่ฮะนี่คือนางสาวสุภาพรหมื่นนิน
ชื่อเล่นชื่อเป๊กอายุสามสิบสองปี
คนที่มาดูศพบอกว่าเป็นน้าชาย
นี่ฮะน้าชายนะครับ ค่ะ บอกว่าศพที่เจอเนี่ยคือลูกของพี่สาว
หายออกไปจากบ้าน ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนแล้วนะ
คือตอนที่หายไปเนี่ย น้าบอกว่าเป๊กเนี่ยหายไปกับลูกพี่ลูกน้อง
ชื่อว่าเอ็กซ์เป็นผู้ชาย ยืนยันว่าจำได้
เพราะว่าหลานสาวมีรอยสักที่กลางแผ่นหลัง

รอยสักอยู่ข้างหลัง แล้วคิดใช่เลย แล้วหลานเราหลานสาวเราหายไปนานยังครับจากบ้าน
พอมีญาติเข้ามายืนยันแบบนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวนของสพทัพสแกที่ประจวบคิริขันธ์
ก็เลยลงพื้นที่ไปหาเบาะแสต่อนะครับนี่คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย
บ้านปูนที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะบ้านปูนชั้นเดียวเนี่ยห่างจากจุดที่เจอศพจุดสระน้ำแค่ร้อยเมตรนะครับ
ริง แต่ว่าเขาก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอฟังคุณแม่ของผู้ตายนะฮะ
คุณแม่ชื่อนางวิไลบุตรเกตนะครับแม่ของเป๊กสุภาพร นี่คุณแม่นั่งอยู่นี่นะฮะ
แล้วพอเข้าไปได้ไม่นานแม่เดินออกมาเลย แม่ของผู้ตาย
แม่บอกรับไม่ได้นะครับคือฟังไม่คือรับ ฟังต่อไม่ไหวฮะ นี่ฮะ
ไม่ได้ฆ่าสุภาพร เอาแล้วเขายอมรับเรื่องอะไรอะ
แล้วก็ช็อกหมดสติไป จากนั้นก็เสียชีวิต
มีคนหนึ่งชื่ออามอายุยี่สิบปี มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตายด้วย
แล้วอีกคนนึงชื่อไนเปิ้ล นะฮะช่วยกันจับร่าง ของสุภาพรเนี่ย
เอามานั่งยองลักษณะให้เข่าเนี่ยติดกับหน้าอกแล้วเอาผ้ามาห่อ
เอาไปทิ้งที่สระน้ำ โดยเอาเชือกมัดติดกับเครื่องสูบน้ำเอาไว้
เพื่อต้องการถ่วงไม่ให้ศพลอยขึ้นมา
พอก่อเหตุเสร็จแล้วทั้งสามคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
แม่ของผู้ตายบอกว่าพอได้ฟังคำรับสารภาพแบบนี้เนี่ย
รับไม่ได้จริง พร้อมกับยังมีปมสงสัยอยู่ว่า ค่ะ
เออถ้าเกิดลูกสาวมาเสพยาเสพติดแล้วช็อกแล้วน็อกจริง
ทำไมไม่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทำไมปล่อยให้ตายแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำ
เขาบอกเขากลัวแล้วทำไมถึงถึงเอามาน้องห้อยทำไมถึงไม่แวะที่บ้าน
เพราะบ้านนะอยู่ติดติดกันอยู่แค่นั้นทำไม
ก็ต้องไม่แวะที่บ้านแต่โรงพยาบาลก็อยู่ติดเลยทำไมต้องไม่ไปโรงพยาบาล

พูดอะไรไม่ออก ถ้าว่ามาทำคนอื่นไม่ว่านี่พี่น้องกันนะ
ตำรวจบอกว่าต้องสอบสวนขยายผลต่อนะฮะในเอ็กซ์นะครับ
เพราะว่ายังไม่ปักใจเชื่อยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ได้นำตัวในอาร์มกับไนเปิ้ลที่ในเอ็กซ์เขาพาดพิงถึง
บอกว่ามาร่วมกันเอาเขาไปมัดแล้วก็เอาไปถ่วงน้ำเนี่ย
เอาตัวมาสอบปากคำแล้ว นะเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าววันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องรอฟังรายละเอียดต่างกับทางตำรวจอีกทีนึง
อันนี้เป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ นะฮะท่านผู้ชมครับไม่ใช่ เอ ที เค
เพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบกับทางศพที่เจอนะฮะ
อันนี้เป็นขั้นตอนตามหลักนิติวิทยาศาสตร์แม้ว่าญาติจะยืนยันว่าศพที่เจอเนี่ยมีรอยสักจำได้
รูปภัณฑ์สันธารต่างจำได้แต่ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
ตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนตามขั้นตอน
ว่าดีเอนเอของศพที่เจอกับแม่เขาเนี่ยเขาตรงกันใช่ไหม